มาดูคนหล่อที่กำลังจะโดนเทกันหน่อยดีกว่านะคะดวงมรณะฟันทง
ดวงมรณะที่ว่านี่ไม่ได้จะไปเจ็บป่วยล้มตายที่ไหนนะคะแต่ว่าดวงมรณะในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ
หนุ่มสันประชากรนะคะหมอดูชื่อดังเนี่ยทักออกมาแล้วนะคะว่าปีนี้ความรักไม่ดีแน่นอนนะคะ
แต่ที่ต้องอึ้งเนี่ยย้อนให้ฟังก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยคุณต้นหอมสกุลตลาค่ะ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเองเนี่ยไม่อยากแต่งงานแล้วนะเพราะว่าตอนนี้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสไปที่น้องปกป้อง
ซึ่งก็เป็นลูกของน้องชายที่คุณต้นหอมขอมาเลี้ยงแล้วพอมีภาระตรงนี้มีลูกจริงจังนะ
ไม่ได้แบบรับเลี้ยงแบบมาช่วยเลี้ยงเฉยเลี้ยงจริงจังมีภาระตรงนี้ต้นหอมบอกว่าไม่อยากเอาเปรียบแฟนก็คือซันนะ
เจ้าตัวก็เลยบอกเลิกฝ่ายชายทุกวี่ทุกวันค่ะแล้วก็บอกว่าถ้าจะไปคบกับใครก็ได้ให้โอกาสแล้วก็ให้สิทธิ์นั้นนะคะ
สุดบันเทิงไทยรัฐของเราเจอกับซันประชากรเมื่อวานเนี่ยซันบอกว่าเอาจริงพี่ห่างกันจริงและพี่ต้นหอมเองเนี่ยก็เคยขอเลิกจริง
แต่ด้วยความที่ซันยังรักไงก็เลยไม่ไปไหนบอกเลิกกี่ครั้งก็ไม่ไป
แม้ว่าตัวเองก็งงอยู่เหมือนกันแล้วก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ซ้ำหนักไปกว่านั้นอย่างที่บอกไปว่าหมอดูชื่อดังเนี่ยทักซันว่าดวงมรณะนะฮะเรื่องความรักรวมไปถึงเรื่องการห้ามเดินทางด้วย
ไหมมันก็มีบางบางทีเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าปกติเขาให้เวลาผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์วันหยุด

เขาเป็นห่วงผมแหละว่าผมจะอยู่ได้ไหม
เพราะว่าเอาจริงน้องก็เป็นลูกของน้องชายเขา
เราก็รักต้นหอมเหมือนเดิมเนาะ รักตั้งแต่แรกอยู่แล้วฮะคือถ้าไม่รักไม่อยู่มาถึงสองปี ค่ะก็คือตอนนี้ยังไม่เลิกนะคะ แต่ว่าก็
ถ้าเราจะมีความสุขคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้ต้องถามคู่เราด้วยว่ามีความสุขด้วยหรือเปล่ากับเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะ ค่ะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ช็อกนะคะ